ทำกับเด็กปั๊มได้ลงคอเรานำเสนอบ่อยครั้งนะ
กับการที่เจ้าของรถนำรถมาเติมน้ำมัน

รถกระบะที่เข้ามาไม่จ่ายแล้วก็ขับออกไป
ใช่ก็ไม่รู้ว่าเด็กปั๊มต้องควักกระเป๋าเอง
ในการจ่ายให้กับเจ้าของปั๊มเขาหรือเปล่านะครับคราวนี้ก็ทำกับเด็กปั๊มได้ลงคอเหมือนกัน
เป็นวงจรปิดเผยภาพชายคนหนึ่งที่ขี่รถเข้ามาเข้ามาเพื่อจะเติมน้ำมันปกติ
แต่ว่าฉวยโอกาสตอนเด็กปั๊มเผลอคุณดูนะ
ที่วงนะคะโทรศัพท์เหรอคะ?
หยิบไปเลย ได้น้ำมันไปไม่พอนะครับ
เอาโทรศัพท์ของเด็กปั๊มไปด้วยนะครับก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
จับนาทีของผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาเติมน้ำมัน
ภายในสถานีบริการน้ำมันบางจากสหกรการเกษตรบ้านฉาง

ตรงข้ามสพบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเลย

ก็ฉวยโอกาสหยิบโทรศัพท์มือถือของนางสาวรุ่งนภาบุตรโคตร
พนักงานปั๊มก่อนจะขี่รถหลบหนีไป
เด็กปั๊มคนนี้นะครับนางสาวรุ่งนภาก็เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุช่วง สิบเอ็ด โมง
คือเมื่อวานนี้มีชายในกล้องวงจรปิดขี่รถเข้ามาเติมน้ำมันจำนวน สี่สิบ บาท

จากนั้นก็มีรถลูกค้าเข้ามาในปั๊มหลายคัน
ก็เลยรีบไปเติมให้คันอื่นด้วย
ซึ่งตัวเธอเองวางโทรศัพท์ไว้ที่ชั้นวางของ
แล้วก็ชายในคลิปก็ฉวยโอกาสหยิบไปนะครับ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นพฤติกรรม
และใบหน้าของคนร้ายอย่างชัดเจนครับ

เห็นเขาหยิบเลยใช่ไหม เห็นค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ก็วางอยู่ตรงนั้น แล้วพี่เขาก็เหมือนชะลอรถมาตรงนี้แล้วก็ แล้วก็หนูว่าก็น่าจะชำแรงดูคนก่อน สายตาน่าจะ
ตอนนี้ผู้เสียหายนอกจากเข้าแจ้งความแล้ว
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

อยากให้ทุกคนช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย